รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์

จะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับ
ชั่วโมงกับความเชื่อในรายการมูไนท์

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เวลาพ่อเขาเนี่ยเคยเป็นศิลปินที่พี่รู้จักแน่นอน
สมัยพี่เด็กวัยรุ่นกำลังหล่อๆอยู่เลยอะ

ผมรู้แต่ว่าเขามีเพลงชื่อว่างานวัด
คุณจะรู้หรือไม่ว่าพ่อของเธอคนนี้ไส้ติ่งแตก
แต่ในที่สุดบางคนบอกไส้ติ่งแตกเนี่ยอันตรายถึงชีวิตถูกต้องไหมฮะ

แต่ไม่ตายด้วยแรงอธิษฐานของลูกสาวนี่แหละ
อธิษฐานให้พ่อเขารอด
ถ้าอย่างนั้นนะครับเราไปพบกับทางคุณกิฟต์ณัฐิกา
วันนี้เธอจะมาเปิดประสบการณ์โดยตรงกับเราเลยนะครับ

คุณกิฟต์นี่เป็น ลูกสาวนะครับของอดีตศิลปินวงดังวงเพื่อน คุณหมึก

คุณผู้ชมยังจำได้คุณหมึกนะครับดันัยทวีโภค
ตอนนี้คุณ พ่อนั่งอยู่นี่ด้วยสวัสดี ครับ พี่หมึกครับ คุณพ่ออยู่นี่ด้วยสวัสดี ฮะ
เดี๋ยวพี่หมึกจะมาช่วยกันถ่ายทอดประสบการณ์ความมูนะฮะกับทางเราด้วย

เขาบอกตอนเด็ก คุณชอบเห็นผี
คือตอนเด็กอะค่ะเราไม่ค่อยแน่ใจว่าเป็นคนหรือเป็นผี

แต่ว่า คุณแม่หรือคุณพ่อเนี่ยชอบเล่าให้ฟังว่าแบบตั้งแต่สมัยแบบเด็กๆเราก็ไม่รู้แบบเล่นกับใคร เรา อืม
พอเราโตมาเราก็แยกไม่ออกว่าเนี่ยคนหรือว่าเนี่ยผี
ไม่รู้ว่าเป็นเด็กจริงหรือว่าเด็กไม่ ไม่รู้

เพราะแสดงว่าเด็กเราคงจะแยกไม่ถูกว่าไหนคน
ไม่ถูกเพราะว่ามีพี่เลี้ยงมีอะไรอย่างเงี้ยก็แยกไม่ถูกอะ
ค่ะใช่ เห็นบอกว่าตอนวัยรุ่นเนี่ยสิบเจ็ดสิบแปดเขาบอกองค์ลง ลำบูชาได้โดยที่แบบไม่เคยเรียนลำมาก่อนเลย

คือกิ๊บชอบทำบุญคุณแม่คุณพ่ออะไรอย่างนี้ค่ะ
ทีนี้เหมือนเวลาตอนตอนไปวิปัสสนาเนี่ยก็เขาก็จะมีแบบสวดสวด สวด เหมือนสวดแบบแก้กรรมแก้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วงนั้นก็แบบมีคนทักเยอะว่าแบบเนี่ยรู้ไหมว่าลูกสาวคนนี้มีองค์นะ
เราก็แบบอะไรคือองค์ ไม่ไม่รู้ว่าอะไรคือองค์เนี่ยค่ะ
ก็เหมือนพอแบบเหมือนเราไปไหว้ครูอะช่วงที่เขาไหว้ครูเขาก็สวดอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็พนมมือเนาะก็ไม่ได้คิดอะไร แต่อันนี้คือคุณพ่อมาเล่าให้ฟังหลังจากที่แบบพิธีจบแล้วว่าเรา เนี่ยออกไปลำได้แบบเหมือนคนเรียนลำอะค่ะ อืม อืม
ลำเหมือนลำเหมือนที่เราเคยเห็นว่าคนอื่นลำแต่เราคิดว่าเขาทำอะไรกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่พอจบเนี่ยเราเราไม่รู้ตัวแต่คุณพ่อบอกว่าเนี่ยเห็นลูกว่าแบบลูกออกไปลำ
ลูกแบบออกไปลำแบบเหมือนลำแขกลำสะพานโค้งมือไม้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบเหมือนเทพอิน

เรารู้แต่เราควบคุมไม่ได้อะค่ะรู้ตอนที่ลุกไปแต่แบบหลังจากนั้นคือแบบทำอะไรแล้วพอบทสวดจบปุ๊บ เราก็ล้มลงแล้วก็มองแบบ ที่นี่ที่ไหนแบบมาทำอะไรตรงนี้

ใช่ค่ะเพราะตอนแรกนั่งอยู่นั่งนั่งแบบนั่งฟังอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะ
เห็นบอกหลวงพ่อที่อยู่ตรงนั้นเรียกคุณเข้าไปคุยด้วย

เขาก็ตอนแรกตอนนั้นคือมันก็สมัยวัยรุ่นเนาะเราก็แบบไม่ได้เชื่อค่ะเราก็ไม่ค่อยได้เชื่อก็เลยแบบหลวงพ่อเขาก็เรียกว่า รู้ไหมว่ามีอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ ไม่รู้ค่ะอะไรอย่างเงี้ย เขาก็แบบให้เราลองหลับตาสิ อืม อืม
แล้วก็สั่นกระดิ่งอะค่ะทำอย่างนั้นก็สั่นกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งพอกระดิ่งเท่านั้นแหละมือก็ขึ้นเป็นแบบ เหมือนเป็นองค์องค์พระพิฆเนศอะไรเงี้ยเป็นองค์เป็นแบบ

ใช่ค่ะ แล้วหนูก็หมอบลงไปแล้วก็ขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วมือก็ขึ้น

อันนี้รู้ตัวแต่แบบฝืนแล้วพอฝืนน้ำตาไหลปุ๊บมันแบบมันแบบมันไปแล้วอะ

คือไปด้วยกันหมดค่ะเวลาเราไปบวชเราไปทำบุญจะไปทาง ครอบครัวครับ
รู้ค่ะแต่ว่าเหมือนแบบก็ห้าสิบห้าสิบเนอะแต่เราก็ลูกสาวไง
ก็แบบเขาก็จะแบบรู้สึกว่าเออนี่ลูกก็ไม่น่าจะโกหกพ่ออะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าจากตอนนั้นคือกิ๊บก็แบบรู้สึกแบบกลัว
เห็นบอกว่าหลวงพ่อท่านทักด้วยซ้ำบอกว่า เราหนีไม่พ้นหรอก
ใช่ค่ะเขาบอกว่าแบบไม่มีเนี่ยรู้ไหมว่าต่อไปเนี่ยต้องช่วยเหลือคนต้องเป็นร่างทรงนะไม่มีทางหนีพ้น

ก็คือเราก็บอกว่าแบบไม่ได้เราแบบต้องทำงานเราเป็นมนุษย์นะคะต้องดูแลพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่สามารถมาเป็นร่างทรงได้เราไม่เชื่อการเป็นร่างทรงค่ะ อืม

แต่ว่าไม่ใช่แค่พระที่ทักนะครับเพราะยังมีอีกหลายคนที่ทักเธอด้วย

คือคือกิ๊บชอบแบบดูดวงชอบใครว่าที่ไหนแม่นที่ไหนดีที่ไหนศักดิ์สิทธิ์ไปหมดค่ะ

ใช่แต่สิ่งแรกที่ทุกครั้งที่ไปอะจะเป็นคนแรกที่โดนทักว่าแบบ มีองค์นะ ดูไม่ได้ถ้าไม่ขออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบ องค์อะไรอะไรอย่างเงี้ยแบบนี่คือองค์อะไร ก็ยังไม่เชื่ออีก อืม
เขามีการกำหนดอายุไหมครับว่าอายุเท่าไหร่
เขาบอกว่าไม่เกินยี่สิบห้ายังไงก็ต้องเป็นร่างทรง

ปัจจุบันตอนนี้คือสามสิบสองแล้ว

ครั้งที่สองเขาบอกเหตุการณ์แปลกๆนี้เกิดขึ้นตอนที่คุณไปไหว้พระพิฆเนศ
ใช่ค่ะ ที่ห้วยขวางเลยค่ะ ที่ไหนฮะ

ก็จะมีสวดโซฮาเนอะสวดแบบถวาย

เขาตอนนั้นเราเข้าใจว่าเป็นการสวดเพื่อแบบบูชาเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บูชาพระพิฆเนศเป็นเพลงที่แบบท่านชอบตอนตอนที่เข้าใจที่ไปนะคะ
ค่ะก็คือเราเข้าใจแบบนั้นว่าเป็นเหมือนการเปิดเพลงหรือว่าเชิญคนมาแบบ
ร้องรำทำเพลงเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองในวันครบรอบของท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็นับถืออือฮึอือฮึ
คือใครว่าอะไรดีก็นับถือ ก็ไปก็ไปไปร่วมงานอย่างเงี้ยค่ะ
พอเป็นยังไงครับวันนั้นไปไหว้ที่ห้วยขวางยังไง เขาก็จะมีเก้าอี้ให้เรานั่งเนาะ
เวลาเขาสวดก็นั่งเรียงกันคุณพ่อคุณแม่กิ๊บคุณน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ่อ
มันก็จะมีบทหนึ่งแต่กิ๊บจำไม่ได้ว่าบทสวดว่าอะไรเหมือนเชิญหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนแรกก็นั่งแบบตามภาษาวัยรุ่นเนาะนั่งเล่นโทรศัพท์อะไรเงี้ย
สักพักแบบคืออยู่ดีก็แบบลุกอะค่ะลุกไปลุกลุกขึ้นไป
ลุกก่อนแล้วเราก็ฝืนแล้วก็นั่งลงแต่ว่าภาพที่เราเห็นตรงตรงหน้าศาลนะคะ
ทุกคนออกไปลำแบบเยอะมากแล้วเราก็คิดว่าแบบ
ทำอะไรกันเหรอ คือแบบนึกว่าเขาเรียนลำมา
นึกว่าแบบอ๋อทุกคนคงแบบมาลำถวายอะไรอย่างนี้ค่ะ
ทำอะไรกันเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะ
ก็ตั้งใจสวดคุณแม่ก็แบบอะตั้งใจสวดนะลูกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็สวดสักพักคือเหมือนแบบ มันเป็นแค่แบบแวบเดียวที่แบบ
สติเหมือนมันแบบมันหายไปอะแล้วก็แบบลุกขึ้นอะค่ะ
แล้วก็ไปอยู่นะตรงกลางนั่นคือจุดสุดท้ายที่รู้ตัว
ไปอยู่ตรงกลางที่เขาลำเลย ตรงกลางหน้าพระพิฆเนศเลยค่ะ
คุณพ่ออยู่ไหมวันนั้น ถามพ่อ อยู่ค่ะ
เหตุการณ์นี้กี่ปีแล้วคุณพ่อฮะ ก็ สิบกว่าปีได้มั้ง
กว่าปีสิบปีลูกไปอยู่ตรงกลางที่เขารำกัน
ลูกไปทำอะไรฮะตอนนั้น ไปรำเลยเหรอ อยู่ดีเขาลุกไปรำ
เขาทำยังไงฮะพี่หมึก ไปแบบก็ถ้าพูดแต่เขารำแบบ
ลำแบบสวยอะลำแบบลำได้ยังไงลำแบบสวยไม่ใช่ลำแบบเราลำ
รำวงอะไรนี่นะ รำสวยเลย พ่อก็ตกใจว่า คือรำสวยเลย ที่เรียนมา
คือคือเราผ่านชีวิตนี้มาเยอะไงเราก็คิดว่า ไอ้คนอื่นเนี่ยโอเค
เราไม่ต้องพูดว่าเชื่อไม่เชื่อ แต่นี่ลูกเรามาด้วยกันนะ
ไม่ได้นัดกันเลยว่าเฮ้ยคุณหนูต้องไปรำแล้วเขารำนานนะ
รำสวยยำแบบแม่เขางงไอ้พ่อเป็นศิลปินอยู่ด้วยก็ก็
ลำเข้าจังหวะเขาเนี่ยไอ้เราเป็นนัก ดนตรีใช่ไหมลำเอ๊ะเขาไปเรียนลำครับ
ไปดึงลูกกลับมาไหม ไม่กล้าดึง ไม่ไม่กล้าดึง เหมือนไปอีกโลกแล้วนะ
เหมือนเขาเป็นเราไม่กล้าแล้วเพราะเขาเป็นใครแล้ว
ตอนนั้นรู้ไหมครับว่านี่ไม่ใช่ลูกเราแล้วเป็นคนอื่นแล้ว
รู้แล้วรู้แล้ว คือคือ ไม่กล้ายุ่งแล้ว แล้วเธอหยุดได้ยังไง

ค่อยๆรู้ค่อยบางคนก็นั่งลง

แต่ที่แน่หลังจากนั้นคุณ
ไม่กล้าไปร่วมงานพิธีที่ไหนอีกเลย

เราเป็นวัยรุ่นที่แบบวิทยาศาสตร์ก็ส่วนหนึ่งอะไรอย่างนี้
ค่ะใช่แล้วก็แบบกลัวว่าแบบ
คนก็จะหาว่าเราบ้าหรือ เปล่า เออ ใช่ ค่ะกลัวว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวแบบหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็กลัวว่า แบบคน จะหาว่าเราแบบ หลอกลวงเป็นบ้าอืมอืมอืม

ไม่นับถือเราอะไรเงี้ยก็เลี่ยงเลยค่ะงานไหว้ครูงานอะไรคือแบบ
ที่มีการสวดอะไรก็ตามเนี่ยค่ะไม่ไป เลย ใช่ ไม่ไปเลย
คุณเชื่อว่าเป็นองค์พระ องค์พระพิฆเนศ
ทำไมคุณถึงเชื่อเป็นองค์พระพิคเนต คือนอกจากมีคนคนทักแล้วเนี่ย
แล้วก็ฝันฝันถึงท่านบ่อย ฝันว่าตัวเองเนี่ยเป็นร่างทรง ฝันว่า
ร่างทรงพระพิคเนธค่ะฝันว่าเรานั่งอยู่ในแบบ
เคหสถานหนึ่งแล้วก็ เรานั่งเป็นร่างทรงเลยอะค่ะ
แล้วรอบก็จะเป็นแบบรูปปั้นขององค์พระพิคเนต
แล้วก็มีคนมาหาเรามาบูชาเราเอ่อแล้วลักษณะของที่มาบูชาเรา
เรารู้ได้ว่านั่นคือของที่บูชาพระ พิฆเนศ อะไรบ้าง
ดาวเรืองกล้วยมะพร้าวเอ่อ เหมือนพวกแบบอ้อยหรืออะไรอย่างเงี้ย
ที่มันเป็นพานเหมือนพานถวายท่านอะไรน้ำแดงนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณก็ยังเชื่อพระพิคเนธมีจริง เพราะว่าคุณเคยบน เชื่อค่ะ ใช่ค่ะ
ครั้งแรกที่คุณจะพิสูจน์พระพิคเนตว่าเอาละ มีพระพิคเนตจริงหรือเปล่า
คุณพิสูจน์ด้วยวิธีไหน ถ้าครั้งแรกจริงๆคือที่ที่ที่ไปไหว้แล้วบนนะคะ
คือช่วงก่อนจะเรียนจบคือด้วยความตอนนั้นแบบเเราอยากจบสามปี
เรียนจบสามปีอะค่ะมหาลัยนะคะจบภายในสามปีซึ่งซึ่งณณจุดนั้นคือมันเป็นไปได้ยากมาก
เพราะว่าเร็วสุดคือสามปีครึ่งก็เลยไปขอท่านค่ะว่า ทำยังไงก็ได้แบบให้หนูแบบ
ลงทะเบียนตัวเนี้ยได้ให้มันเหลือที่นั่งให้พอแบบตัวสุดท้ายแล้ว
แล้วแบบ หนูก็จบภายในสามปี อืม ก็คือขออะไรพระพิฆเนศมักจะได้ ใช่ค่ะ คุณ
คุณสื่อกับองค์พระพิคเนตได้ไหมอย่างเช่นไปเจอเหรียญหรือไปเจอรูปหล่อหรืออะไรเงี้ย
คุณสามารถสื่อได้ไหมว่าจับว่าเอออันนี้ดีหรืออะไรอย่างเงี้ย
ถ้าอย่างนั้นจะจะสื่อได้ไม่ถึงขนาดจับเราดีหรือไม่ดีแต่ว่า ส่วนใหญ่จะเป็นพวกความฝันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ

รุปจนถึงวันนี้ ยี่สิบก็ผ่านไปแล้วยี่สิบห้าก็ผ่านไปแล้วสามสิบก็ผ่านมาแล้วทำไมยังไม่เห็นจะเป็นร่างทรงสักทีหนึ่งล่ะ
คือพอหลังจากที่คนทักเนี่ยค่ะ เราไปจุดธูปขอ หลังจากที่บนที่บนเนี่ยค่ะ
แล้วก็ไปจุดทูปขอว่า คือลูกมีลูกต้องทำงานมีมีคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องเลี้ยงดูขอ
ขอเป็นวิธีอื่นหรือว่ามีวิธีไหนที่ลูกจะช่วยผู้อื่นได้โดยที่ไม่ต้องทรงได้ไหม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะขอท่านว่าไม่อยากเป็นร่างทรงก็ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรที่รู้สึกว่าจะต้องเป็นร่างทรง
แต่ว่าในความฝันยังมีฝันอยู่

ฝันบ่อยค่ะฝันบ่อย

ฝันว่าเป็นร่างทรงหรือแม้กระทั่งฝันบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า
หรือฝันว่าไปบอกไปช่วยคนอื่นในฝันอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่ที่แน่นะครับจุดทูบขอไม่เป็นร่างทรง
ไปดูบ้านนะครับเพื่อที่จะซื้อบ้านมือสอง

ฝันว่าอยู่ในบ้านหลังที่ไปดูอะค่ะ
แต่ว่าเรายืนอยู่เราก็มีเด็กผู้หญิงตัวเปียกทั้งตัวเลยค่ะ
วิ่งมากอดเอวเราอย่างเงี้ยกอดเอวแล้วก็แบบ เรียกว่าแบบพี่คะพี่คะหนูหนาว
หลังนี้คุณเข้าไปอยู่ข้างในเลย
อยู่ใน บ้านหลังนี้เลยสุดท้ายอยู่เป็นปี ทำไมอะ

พอเราหลับตาปุ๊บก็เห็นเป็นแบบ ผู้หญิง ผมยาว
แบบใส่ชุดดำทั้งชุดผมยาวแล้วก็แบบเหมือนเรานอนอย่างนี้ใช่ป่ะคะ
แล้วผู้หญิงเขาก็ก้มมามองเราอย่างเงี้ยค่ะ อุ้ย หมวก
กับมือเขาอะค่ะมาจับคอเราอยู่แบบ เนี้ย อุ้ย
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์
แต่ที่แน่นะครับ จุดทูบขอไม่เป็นร่างทรง
ไปดูบ้านนะครับเพื่อที่จะซื้อบ้านมือสอง

คือช่วงนั้นเป็นช่วงเหมือนแบบกำลังจะหาบ้าน
หมายความว่ามันเป็นช่วงแบบจำได้ว่าเป็นช่วงปีน้ำท่วมมั้งคะอะไรอย่างเงี้ย
คุณแม่เขาจะเป็นคนแบบหาบ้าน
ก็หลังแรกเนี่ยคือไปดูปุ๊บก็
เข้าไปก็รู้สึกแล้วแหละว่าแบบต้องไม่ธรรมดา

มันจะมีมันจะมีแบบ ลมพัดเข้ามาก่อนค่ะแล้วก็ขนลุกตั้งแต่แบบ
ตั้งแต่แบบหัวแบบลุกไปหมดเลยอะแต่ว่าเราจะไม่ทักอะไรแบบนี้
ก็จะดูไปแบบปกติกับเจ้าของบ้านอย่างเงี้ยค่ะคืนนั้นเลยค่ะ
เราก็ฝันว่าเราอะนอนอยู่ในบ้านหลังนอนอยู่ในบ้านตัวเองนะคะ
ห้องตัวเองเป็นตอนเช้าแล้วนะคะก็มีคุณยายคนนึงอะค่ะ
มานอนมานั่งอยู่ปลายเตียงในฝันจะไม่ค่อยกลัวนะคะ
นอนอยู่นั่งอยู่ปลายเตียงแล้วก็มาบีบแบบบีบขาเราอะค่ะ
ถามว่าแบบหนู เมื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบ
ตกใจแบบคุณยายเป็นใครอะคะอะไรอย่างเงี้ย
คุณยายก็บอกว่าคุณยายอะชื่อบุญทวม อุ้ย
อยู่บ้านหลังนี้เลขที่นี้คือบ้านหลังที่ไปดูมาเมื่อวานเนี้ยค่ะ
แล้วก็แบบมาเป็นชื่อมาเป็นลักษณะ ใช่ค่ะ บุญท้วมเลย
เนี่ยหนูอะเพิ่งไปหายายมาใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เราก็แบบเออยายอยากได้อะไรคะอะไรอย่างนี้
ยายก็แบบยายอะไม่มีลูกหลานทำบุญมาให้เลย
หนูแบบช่วยบอกลูกหลานได้ไหมหรือทำบุญให้ยายได้ไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
หนูก็บอกว่าแบบได้ได้เดี๋ยวแบบเดี๋ยวหนูใส่บาทให้นะคะอะไรอย่างนี้ค่ะ
ด้วยความนั้นก็ตื่นตกใจตื่นแล้ววิ่งไปเล่าให้แม่ฟังก่อนเลยค่ะ
แต่ก็ไปทำบุญให้ตอนเช้านะคะไปใส่บาทให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
ด้วยความเป็นตอนวัยรุ่นเนาะสงสัยโทรไปถามเจ้าของบ้านหนูก็ถาม
โทรไปถามว่า หนูก็ถามว่าแบบพี่คะแบบ มีใครชื่อบุญทวมไหม
พี่มีญาติหรือว่ามีใครอะไรอย่างเงี้ยชื่อชื่อบุญทัวไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
คือหนูไม่ได้อะไรนะแต่ว่าหนูฝากบอกหน่อยว่าแบบเออเนี่ยแบบ
ช่วยทำให้ลูกหลานเขาทำบุญให้หน่อย เขาไม่ปฏิเสธนะคะ ว่ามีหรือไม่มี
แต่เขาบอกว่าขอบคุณมากนะคะที่โทรมาบอกจริงค่ะหนูก็เลยแบบ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาไม่ตอบว่ามีหรือไม่มีนะ
แต่เขาบอกขอบคุณมากค่ะที่โทรบอกแสดงเขาต้องรู้ว่าคุณ
คุณคงสงสัยคุณรู้ได้ยังไง เขาก็ เขาไม่ถามต่อนะคะแต่เขาก็ คงกลัวเราพูดต่อว่า อืม
เพราะบ้านมันจะขายไม่ได้ไงคะ อืม สรุปคุณได้ซื้อไหมบ้านหลังนั้น ไม่ซื้อค่ะ
เพราะอะไร กลัวยายบุญทวม แน่นอนเวลาไปหาบ้านเนี่ย กลัวผีค่ะกลัวค่ะเป็นคนกลัว
ค่ะ มันก็ต้องหาไปเรื่อยๆหลังที่สองคุณก็เจอดี มีอีกเหรอ มีอีกค่ะ
หลังที่สองเนี่ยเป็นบ้านที่แบบใกล้กับบ้านน้าสาวคือน้องสาวคุณแม่
แม่ก็บอกว่าอยู่ ใกล้ๆกันดีกว่าอะไรเงี้ยญาติพี่น้องกันก็ไปดูเหมือนเดิม อืม
หลังเนี้ยเหมือนจะเคยทำบริษัทอะไรสักอย่างเนาะเขาก็จะกั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันแรกที่ไปดูปุ๊บก็แบบเข้าไปก็มันรู้สึกชื้นไปหมดอะค่ะ
มันเหมือนแบบความรู้สึกมันแบบอึดอัดอะมันแบบอยากจะร้องไห้
มันชื้นมันอยากจะร้องไห้ไปหมดเลยอะค่ะไม่ขึ้นไปดูชั้นสองเลย
คือดูชั้นแรกปุ๊บออกมาเลยคุณแม่ก็ถามว่าไม่ขึ้นไปดูเหรออะไรอย่างเงี้ย
เราก็แบบแม่แม่ขึ้นไปก่อนเลยค่ะอะไรอย่างนี้
หนูแบบรอหน้าบ้านดีกว่าเพราะใจเราแบบไม่เอาแน่หลังนี้
คือแบบไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้คิดอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ก็จบไปอ่าคืนนั้นเหมือนเดิมค่ะฝันว่าอยู่ในบ้านหลังที่ไปดูอะค่ะ
แต่ว่าเรายืนอยู่เราก็มีเด็กผู้หญิงตัวเปียกทั้งตัวเลยค่ะ
วิ่งมากอดเอวเราอย่างเงี้ยกอดเอวแล้วก็แบบเรียกว่าแบบพี่คะพี่คะ
หนูหนาว แบบช่วยหนูหน่อยช่วยหนูด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แบบขอเสื้อผ้าได้ไหมเนี่ยพี่แบบพี่แต่งตัวสวยแบบหนูขอเสื้อผ้าชุดนึงได้ไหม
อย่างเงี้ยค่ะหนาวใช่แต่ตัวเขาเปียกเลยนะผมยาวตัวประมาณเอวอะค่ะ
ไอ้ไอ้ในฝันมันไม่ค่อยกลัวหรอก เราก็แบบได้ได้เดี๋ยวแบบพี่พี่เอ่อ
ให้เสื้อผ้าหนูนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่าก็ตื่นมา อืมอืม
พอตื่นแล้วเนี่ยกลัวแล้วพอรู้แล้วว่าแบบไม่ใช่คนแน่อย่างนี้ค่ะ
โทรไปถามอีกบ้านหลังเนี้ยค่ะพี่ไม่ได้อยู่มานาน
อันนี้ก็ค่อยๆถามเขาอะค่ะเหมือนแบบเจ้าของเขาจะแบบไม่เหมือนเหมือนมี
มันดูมีความลับอะไรนิดนึงที่เขาไม่บอกเราเราก็แบบเราก็เหมือน ค่อยค่อย
ใช่ค่ะแล้วก็แบบบ้านหลังนี้เนี่ยแบบเมื่อก่อนมีใครอาศัยไหมคะ
หรือว่าพี่แบบเปิดเป็นบริษัทอย่างเดียวอะไรเงี้ยเขาก็ค่อยๆแยบมาว่าแบบ
อืมไม่มีหรอกค่ะน้องก็มีแต่แบบแม่บ้านกับหลานเขาอะไรอย่างเงี้ยอืม
หลานหลานหลาน เราก็แบบเอ้าแม่บ้านกับหลานนี่เขาก็พอพี่ปิดบริษัทเขาก็กลับบ้านอย่างนี้เหรอคะ
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนแบบบอกว่าแบบแม่บ้านอะหลานเขาจมน้ำเขาก็เลยลาออก
เราก็เลยแบบหลานเขาจมน้ำ อ๋อเขาก็เลยมาขอส่วนบุญ
เปียกทั้งตัวแล้วภาพมันก็ขึ้นเลยว่าแบบ อ๋อหลานจมน้ำ จมน้ำแถวๆนั้นน่ะเหรอฮะ
ไม่แน่ใจว่าจมแถวแถวไหน แต่เขา ใช่ค่ะ แต่ เขาก็อยู่ที่นั่น
คือหลานเขาอยู่ที่นั่น ใช่คือหนูคือกิ๊บแค่แบบอยากรู้ว่า
สิ่งที่เราฝันเรามโนไปเองหรือเปล่า ไม่จบฮะหลังสุดท้าย
หลังนี้คุณเข้าไปอยู่ข้างในเลยอยู่ใน บ้านหลังนี้เลย ทำไมอะ
สุดท้ายอยู่เป็นปีไปอยู่กับผีซะงั้น
ก็คือไปได้บ้านหลังที่จะอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่ามันยังไม่เสร็จ
คือมันต้องแบบ มันต้อง renovate ต้องปรับเออเหมือนแบบต้องตกแต่งอะไร เช่าเขาก่อน
ค่ะตอนนั้นมันเร่งรีบจริงๆอะค่ะเพราะว่าแบบเราต้อง
เราต้องแบบมีที่อยู่แล้ว ระหว่างรอบ้านหลังใหม่อะไรเงี้ยอืม
ก็เลยโอเคตัดสินใจมันไม่มีเวลาดูมากก็เลยตัดสินใจว่า
โอเคอยู่หลังนี้ ก็เข้าไปอยู่ปุ๊บก็ จริงอะมันมีเหตุการณ์แปลกตั้งแต่วันที่เข้าไปอยู่แล้วค่ะ
ฮะ คุณแม่ก็เห็น คุณแม่เนี่ยเขาก็จะเป็นคนมีเซนส์เหมือนคุณพ่อก็มีเซนส์เหมือนกัน
แต่ว่า ต่างคนต่างเห็น แล้วจะแบบ ใช่ค่ะแต่จะไม่ค่อยบอกกันเพราะว่าแบบต่างคนก็ต่างกลั อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
แสดงว่าสามคนพ่อแม่ลูกเห็นหมดอะ จะเห็นกันคนละแบบ
พอพอเราอยู่ไปได้สักพักนึงอะค่ะ
อยู่ไปได้สักพักนึงก็เหมือนแบบ มีมีอยู่คืนนึงเหมือนแบบ
เรานอนอยู่ปกติอย่างเงี้ยค่ะครับแล้วก็ในโทรศัพท์อะมันมันมันขึ้นแค่แบบ
เรานอนตอนแบบเที่ยงคืนพอเราหลับตาปุ๊บเราขยับตัวไม่ได้
เราก็แบบทำไมเราขยับตัวไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะพอขยับตัวไม่ได้ปุ๊บแล้วก็
คิดว่าเป็นตะคิวก็เลยแบบพยายามหันหน้าก็แบบเฮ้ยหน้าหน้าก็หันไม่ได้ อืม
ก็เลยเหมือนแบบเงยหน้าขึ้นไปก็เห็นเป็นแบบ ผู้หญิงผมยาว
แบบใส่ชุดดำทั้งชุดผมยาวแล้วก็แบบเหมือนเรานอนอย่างนี้ใช่ป่ะคะ
แล้วผู้หญิงเขาก็ก้มมามองเราอย่างเงี้ยค่ะ
เรานอนอยู่อย่างเงี้ยนี่คือเตียงเราใช่ ป่ะคะแต่ เป็นหน้าปกติใช่ไหมฮะ
เห็นแต่ลูกตาค่ะตอนนั้นผมมันปิดแบบผมมันปิดอยู่อย่าง
คลุมมาอย่างนี้เลย คลุมอย่างนี้แล้วก็มองอย่างนี้เลยใช่ค่ะ
เขาก็ก้มหน้ามามองเราแบบเนี้ยอืม
วกกับมือเขาอะค่ะมาจับคอเราอยู่แบบเนี้ย
คือครั้งแรกครั้งเดียวที่กลัวที่สุดในชีวิต อือฮึ
คือเขาก็มาจับคอเราแบบเนี้ยตอนนั้นก็แบบมาทุกบทเลยค่ะ
จะสวดบทไหนได้จะสวดอะไรยังไงได้แบบเรียกมาทั้งหมด
ทุกพระทุกทุกแบบทุกอาจารย์ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าแบบ
ในความรู้สึกเราคือมันนานมากในช่วงที่แบบเขา เขาพูดกับเราไหม
เขาพูดว่ามึงเป็นใคร ใช่มาอยู่ในมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง อุ้ย
พูดแบบเนี้ยค่ะ คือเราเรารู้ว่าเราเปล่งเสียงไม่ได้ แล้วคุณตอบว่าไง
แต่ในใจเราบอกว่าอยากได้อะไรเดี๋ยวเราทำบุญไปให้
ใจเย็ นๆ ใช่ค่ะ ใจเย็นๆไม่เออแบบอยากได้อะไรไม่ได้แบบใจเย็นๆอืม
เราไม่ได้เราไม่ได้มาร้ายนะอะไรอย่างเงี้ยแบบใจเย็น
อยากได้อะไร จากนั้นก็แบบคือแบบท่องอะไรก็ตามก็ไม่หลุดค่ะ
จนสุดท้ายแบบนึกถึงคุณพ่อคุณแม่แบบช่วยลูกด้วยช่วยหนูด้วย
คือนอนนอนกันคนละห้องอะค่ะก็แบบช่วยลูกด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มันก็แบบปุ๊บหลุดหายไป เท่าเท่านั้นแหละแล้วก็รีบวิ่งไปหาแบบ อืม
ขอประตูห้องค่ะของคุณพ่อคุณแม่เคาะประตูห้องเลยค่ะ
ว่าแบบ ว่าว่าแบบเนี่ยเราเจอแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย
คุณก็ยังกัดฟันทนอยู่บ้านหลังนั้นต่อ อยู่เหมือนแบบอยู่ให้ครบสัญญาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าหลังจากเหตุการณ์เนี้ยคือเราไม่กลับไปนอนที่ห้องนั้นอีกเลย ไม่กล้ากลับไปนอนเลย
นอนเลยค่ะ ใช่ค่ะทั้งที่เป็นห้องที่ใหญ่ที่สุด นอนห้องแม่
คุณไปอยู่บ้านนั้นหลังนั้นกี่ปีนะ ปีหนึ่ง ประมาณปีหนึ่งค่ะ
พอปีนึงเสร็จอยู่เจอเหตุการณ์แล้วคุณย้ายออกเพราะอะไรถึงย้ายออก
คือเพราะผีหรือเปล่าหรือยังไง พอบ้านเสร็จแล้วด้วย
บ้านคุณเองจริงที่เสร็จแล้วอันนี้คือไปอยู่แค่แบบชั่วครู่ชั่วคราว
ไปพักไว้ก่อน แต่พอย้ายออกปุ๊บถึงรู้ความจริง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เชิญ คือตอนตอนนั้นก็คือแบบเราก็เริ่มขนของขนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ทีนี้ก็แบบเหมือนมีพี่แบบพี่ที่รู้จักกันอยู่แบบในในหมู่บ้านเดียวกันนะคะ
เขาก็แบบอ้าวแบบอยู่หมู่บ้านนี้เหรอเอ้าทำไมยายออกแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออไหนก็ย้ายออกแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เราก็แบบทำไมเหรอคะพี่อะไรอย่างเงี้ย
พี่เขาก็บอกว่าเอาไม่เออก่อนมาเช่าอยู่อะไรเงี้ยไม่รู้หรอว่าบ้านหลังเนี้ยแบบ
เคยมีฆาตกรรมนะ อุ้ย
เรารู้ไหมว่ากี่ลายกี่ลายที่มาเช่าอะก็ไม่มีใครอยู่ได้เลย
มีฆาตกรรม ถามไหมฆาตกรรมใคร ใช่ค่ะ มีผู้หญิงโดนฆาตกรรมที่ห้องที่หนูอยู่อะค่ะ
ห้องที่กิ๊บอยู่หลังหลังนั้นเลย ห้องนั้นเลยใช่ค่ะ ห้องที่ คุณอยู่ เลย
ชุดดำผมยาว โอ้โห สุดจริง ใช่ค่ะ ฆาตกรรมที่หลังนั้นเราก็
ณปัจจุบันเนี่ยคือถึงขั้นเขาทุบทิ้งไปเลยนะคะเพราะมัน ใช่ค่ะ ทุบทิ้งเลยนะฮะ
ทีนี้คงต้องถามอย่างนี้เห็นบอกคุณเองเนี่ยนะครับ
นอกเหนือจากเป็นคนที่ชอบไปดูดวงแล้ว บอกชอบสะสมไพ่ด้วย ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าแบบ ศาสตร์ของการดูดวงนะ
มันก็จะมีหลายไพ่อะไรอย่างนี้ค่ะที่แบบ
ใครว่าแม่นใครว่าดีใครอะไรก็ไปดูอะค่ะทีนี้แบบ
ไปดูแล้วก็ชอบเก็บอย่างไพ่ยิปซีไพ่ออลาเคิลไพ่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับก็ชอบแบบสะสมเพราะเรารู้สึกว่าแบบ
มันดูเป็นแบบการออกแบบไพ่มันดูแบบแตกต่างมีศิลปะแตกต่างก็เก็บไว้
แต่ไม่เคยคิดว่าแบบจะเก็บไว้ทำไมแต่ว่าเหมือนแบบเราชอบเราก็ซื้อเก็บอย่างนี้ค่ะ
จากนั้นก็เริ่มนับถือองค์พระพิคเนธค่ะแล้วก็ไปถูกชะตาองค์พระพิคเนธ
อืม ในแบบในหน้าแฟนเพจที่เขาโพสอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็รู้สึกว่าแบบ
เราอยากบูชาเรารู้สึกว่าเรานับถือท่านเราอยากบูชาท่านอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยก็เลยแบบตอนนั้นเอาจริงคือแบบองค์พระพิฆเนศองค์เนี้ยก็ค่อนข้างมีราคาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แล้วก็คิดในใจว่าแบบเราเราจะต้องแบบเหมือนแบบบูชาด้วยตัวเองเนาะ
ก็เลยแบบ ก็อธิษฐานว่าแบบถ้าลูกมีบุญหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอให้ลูกได้มีแบบกำลังทรัพย์ในการบูชา
ตอนนั้นองค์เราเท่าไหร่ฮะ ตอนนั้นประมาณ สี่พันเก้าร้อย แล้ว สี่พันเก้าร้อย ประมาณเนี้ยค่ะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ
แล้วคุณไปเอาเงินที่ไหนมาบูชา คือตอนนั้นหนูเรียนอยู่แล้วก็เหมือนแบบอยู่ในช่วงยังยังไม่ได้มีเงินมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อธิษฐานขอท่านถูกลอตเตอรี่ค่ะ ถูกลอตเตอรี่ด้วย แต่เห็นบอกว่าที่ตอนที่เอามาเนี่ยมีเสียงเหมือนมีเสียงคนพูดกับคุณ
ใช่ค่ะก็คือก็คือพอได้บูชาแล้วเนี่ยมีเสียงคนแก่มาพูดว่าแบบถึงเวลาแล้วนะที่เราต้องช่วยคน
ถึงเวลาแล้วนะที่เราต้องช่วยคน เราขอเอาพระพิฆเนศองค์นี้มาเลย เอามาด้วย
แสดงว่า องค์นี้อยู่กับคุณตั้งแต่คุณเรียนหนังสืออยู่ ค่ะ เป็นองค์แรกใช่องค์แรกที่เช่าเองและบูชาเองค่ะ
สี่พันกว่าบาท ซึ่งสี่พันกว่าบาทบางคนบอกอาจจะไม่ไม่ได้เยอะแยะอะไรแต่เด็กนักเรียน ใช่ ตอนนั้นใช่
พันกว่าบาทของเด็กนักเรียนนี่ถือว่าเยอะ ถูกหวยเท่าไหร่ตอนนั้นคุณ ใช่
ถูกเลขท้ายสองตัวสองใบมั้งคะถูกแล้วก็มาบูชาเลย
แต่ความแปลกมันอยู่ตรงนี้คุณผู้ดำคุณผู้ชม คือหลังจากที่เธอได้ยินเสียงชายแก่อายุประมาณหกสิบ
ค่ะ มาพูดบอกว่าให้ช่วยเหลือคนคุณตอบเขาไปว่า ช่วยยังไง เหมือนแบบจะให้หนูช่วยยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ช่วยไม่ได้ อ่าหลังจากนั้นอะไรเกิดขึ้นฮะ ช่วยไม่ได้ช่วยยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไพ่ชุดที่สะสมไว้อะค่ะ ตกลงมา คือตกลงมาเองคือเหมือนมันเป็นห้องนอนใช่ไหมคะ
ข้างบนก็จะเป็นแบบ built-in เป็นแบบที่วางของอะค่ะซึ่งเราจำไม่ได้หรอกว่าแบบไพ่อยู่ตรงนั้น
เพราะว่าหนูเก็บแล้วก็แบบซื้อเก็บแล้วก็เก็บลืมอะค่ะ พอเสียงมาปุ๊บไพ่ก็ตกลงมาตรงหน้า
เราก็แบบ คือยังไงแบบไพ่เหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเอ่อก็เลยหยิบไพ่ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าไลน์ไปบอกคุณแม่ก่อนว่า แม่เนี่ยแบบหนูได้ยินเสียงมีคนมาบอกว่าแบบ
เนี่ยกิ๊บต้องช่วยคนแล้วนะกิ๊บต้องใช้ไพ่ กิ๊บก็ถามเหมือนถามกลับไปในใจว่า
ดูไม่เป็น ดูไม่เป็นดูดูยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้เรียนมาไม่ไม่รู้ว่าดูยังไงอ่านไพ่ไม่เป็นเงี้ยค่ะ
ก็ลองเปิดดูลองลองเอาไพ่อะค่ะไพ่สำหรับเนี่ยเอาออกมาแล้วก็เปิดดูสามใบ
คิดในใจถามว่า ท่านจะให้หนู ช่วยคนด้วยไพ่ชุดนี้ใช่ไหม
แล้วเหมือนพอเปิดสามใบนั้นออกมาปุ๊บ มันก็แปลออกมาได้เองว่า เหมือนแบบทุกอย่างมันกำหนดไว้แล้ว
เป็นภาพอะไร เป็นภาพ ใบแรกมันเป็นภาพเหมือนแบบเป็นเหมือนหุ่นคนพันกันพันสายสิญจน์นะคะ
แล้วมันตอนนั้นมันแปลได้ว่ามันเป็นการควบคุมอะค่ะใช่อีกใบหนึ่งเป็นภาพเกี่ยวกับ
การช่วยเหลือคนเป็นคุณหมอกำลังรักษาคนใช่แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็นเหมือนหัวใจกับเงิน
ซึ่งมันแปลว่าเราต้องช่วยด้วยใจมันไม่ใช่อาชีพเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า
ใช่แล้วตอนนั้นก็อ่านอยู่ดีมันก็มันก็อ่านออกมาได้แบบนี้ค่ะทั้งที่เราแบบ ไม่รู้ความหมายไพ่อย่างเงี้ยค่ะ
แต่เห็นบอกว่า คุณก็เลยมีการทดสอบจับอีกทีนึงไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะ ใช่ค่ะ
จับใหม่เป็นยังไง ก็เหมือนเดิมก็แบบก็ก็ขึ้นมาว่าแบบ เหมือนถึงเวลาแล้วนะ
คือไม่ มันเป็นวิธีที่เราต้องช่วยคนอื่นด้วยวิธีนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะสสลับสลับแล้วก็ยังแบบ จับได้เหมือนเดิม
ก็เหมือน เดิม เริ่ม ดูไหม สามใบนี้ ใช่ค่ะ เอา เอาจริงๆไม่ไม่มั่นใจว่าตัวเองดูได้เลยเพราะว่า
มันมันเป็นเรื่องที่แบบละเอียดอ่อนมากในการดูดวงถ้าเราดูผิดพลาดเนี่ยมันคือแบบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหนูหนูกลัวมากหนูก็เริ่มจากคนในบ้านก่อนค่ะ เขาบอกว่าไพ่มันอยู่ที่การอ่านไพ่ อ่า
ทำยังไงกับคนในบ้านฮะ ทักคุณแม่ไปก่อนค่ะว่าแบบ
คุณแม่แบบดูดวงไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบมา ลองดูดวง ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะก็ดูคุณแม่ไปดูคุณพ่อไป จะลองดู
แม่นไหม คือคือตัวตัวท่านอะบอกว่าแม่นแต่ว่ากิ๊บคิดว่าแบบ
เรื่องคุณพ่อคุณแม่พี่ชายเราบางทีเรารู้อยู่แล้วเรา ก็ยังเข้าข้างตัวเองว่าแบบ อืม
ก็มันเป็นเรื่องที่เรารู้อยู่แล้วอะจากนั้นก็เริ่มแบบดูคนอื่นที่ทำงานแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนที่ทำงานจนสุดท้ายคือเหมือนแบบ ทุกคนก็บอกว่ามันเป็นไปตามนั้น
จนมันมีเหตุการณ์ที่เหมือนแบบเราพิสูจน์ได้ว่าไพ่เนี่ยมันแบบมันแม่นแล้วมันแม่นแล้ว
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เหมือนแบบเกิดเกิดกับตัวเองอะค่ะเกี่ยวกับคุณพ่อ
ทำไมคือยังไงฮะ คือคุณพ่อค่ะปกติเขาจะมีโรคประจำตัว
ก็หาหมอปกติเนอะแต่มีอยู่วันหนึ่งคุณแม่ก็แบบไลน์มาบอกว่าเนี่ย
แบบไม่รู้คุณพ่อเป็นอะไรกินอะไรไม่ได้เลยนอนหลับไปแบบหลับหลับ
ตื่นตื่นเพลียไปสองวันคิดในใจว่าแบบเป็นโรคประจำตัวไหม
แบบเบาหวานขึ้นไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวก็หายมั้ง
กินยาเดี๋ยวก็หายเนี่ยแต่ทีนี้เหมือนแบบ ก็ไม่ดีขึ้น
ก็กลับบ้านไปไม่ดีขึ้นตัวคุณพ่อเนี่ยเขาคิดว่าเขาเป็นโรคหัวใจ
เราก็โอเคค่ะเช็คหัวใจก็แล้วอะไรก็แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่เจอว่าเป็นอะไรค่ะจนเหมือนกิ๊บแบบ คือปกติอะ
จะไม่ค่อยเปิดไพ่อะไรที่เกี่ยวกับความเสี่ยงหรือว่าแบบเกี่ยวกับเอ่อ
การตัดสินชีวิตคนหรืออะไรอย่างนี้ค่ะเพราะว่าเรากลัวคำตอบ
ก็เลยก็เลยเหมือนแบบไปเปิดไพ่ถามว่าแบบโรคที่คุณพ่อเป็นเนี่ย
มันเกิดจากอะไรจับเองอธิษฐานเองไพ่มันขึ้นเป็นไพ่จับที่ท้องอะค่ะ
แต่ตอนนั้นใจไม่ดีแหละเพราะไพ่สามใบมีใบหนึ่งบอกว่าแบบไม่ค่อยดี
ไพ่ที่แบบ ไม่ดีเลยอะค่ะเราก็ใจไม่ดีแต่เราไม่บอกเขานะ
พอหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปบอกคุณหมอที่ดูหัวใจอะค่ะ
เขาก็ลองคำคำที่ท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรากฏว่าแบบ
คำปุ๊บคุณพ่อเจ็บ คุณหมอว่าข้างเนี้ยมันแปลได้หลายอย่าง อืม
เช่นเป็นแบบลำไส้ลำไส้ใหญ่ไส้ติ่ง ตับตับอ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในใจเนี่ยคิดแหละตับแน่เพราะว่าคุณพ่อเป็นศิลปินกินเบียร์กินเหล้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบมันสะสมเราก็คิดแล้วแหละเอาละตัวชาค่ะเพราะว่าไม่ทำไม่ได้ทำประกัน
ไม่มีอะไรแบบไม่ได้มีประกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบเอาละมะเร็งแน่
แต่ว่าเราก็ไม่ได้แสดงออกเลยนะคะเราก็แบบอ่าโอเคคุณหมอคุณหมอหัวใจอะค่ะ
ส่งไปหาคุณหมอที่เป็นแบบเกี่ยวกับช่องท้อง คุณหมอช่องท้องเนี่ย
ก็ทำเหมือนปกติอันตราซาวด์เอ็กซเรย์ตรวจค่าเลือดคือทำทุกอย่างจนแบบ
จนหาไม่เจอตรวจค่ามะเร็งก็แล้วมะเร็งก็ไม่เจอตรวจแบบเอ่อ
ลำไส้เอ็กซาเรย์แบบเจาะเข้าไปแล้วก็ไม่เจอจนแบบคุณหมอบอกว่าแบบ
หมอก็ไม่รู้จนแบบต้องไป ซี ที สแกนนะคะพาคุณพ่อไป ซี ที วันอาทิตย์ตอนเช้าแล้วก็
ได้ผลเลยตอนบ่ายแต่คุณหมอนัดอ่านผลอีกทีอะค่ะ
ประมาณแบบวันพุธ แต่ด้วยความที่เราแบบพาไปซีทีเรียบร้อยปุ๊บผลออกปุ๊บ
อยากรู้ แอบเปิดผลอ่าน แล้วก็แบบผลก็ออกมาแบบเหมือนไปเป็นภาษาอังกฤษเป็น อืม
รายงานของแพทย์อะเนาะแต่ว่าศัพท์มันก็เหมือนแบบไม่ได้หายาก
อย่างเงี้ยค่ะก็คำสุดท้ายเขียนว่าไส้ติ่งแตก ในใจมันแบบวิทยาศาสตร์กับ
ศัยศาสตร์มันขัดแย้งกันนะคะ ในไพ่บอกว่า แล้วออกมาว่าไงฮะ
ไม่ต้องผ่าตัด ถ้าเราดูแลให้ดีมันจะหายไปเอง
ค่าใช้จ่ายหยุกยาเนี่ย ราคาเท่าไหร่ ค่ะ เป็นแสนนะคะ
ก็ตอนนั้นก็เหมือนแบบฝันเกี่ยวกับพระพิคเนธนี่แหละค่ะ
แล้วเหมือนแบบบอกว่าเหมือนบอกเราว่าไม่ต้องกังวล

ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

แต่คุณหมอนัดอ่านผลอีกทีอะค่ะประมาณแบบวันพุธ
แต่ด้วยความที่เราแบบอยากรู้แอบเปิดผลอ่าน
แล้วก็แบบผลก็ออกมาแบบเหมือนเป็นภาษา

แต่ว่าศัพท์มันก็เหมือนแบบไม่ได้หายากอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คำสุดท้ายเขียนว่าไส้ติ่งแตก
นี่มันเขียนว่าไส้ติ่งแตกจนเป็นก้อนเจ็ดเซนนะคะ

ใช่ค่ะเห็นแค่นั้นคือมือสั่นอย่างนี้ค่ะ
แล้วพ่อก็ถามว่าแบบแปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
ก็แบบพ่อใจเย็นอะไรอย่างนี้ไม่กล้าบอกอะไรอย่างเงี้ย
หนูก็ไปแบบหน้าเคาน์เตอร์พยาบาลแล้วก็เอาผลยื่นว่า
บอกคุณหมอให้หน่อยค่ะคุณพ่อไส้ติ่งแตกค่ะคุณพ่อไส้ติ่งแตกค่ะอะไร
คือถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ไปเปิดดูเองตั้งแต่แรกเนี่ยนะฮะแล้วปล่อยไว้อีกสามวัน
ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นไม่มีความรู้เรื่องไส้ติ่งแตกเลย
แล้วก็ยังพ่อก็ยังกลับบ้านอยู่ด้วย ใช่ค่ะ
คุณพ่อก็นั่งอยู่อย่างนี้ค่ะนั่งแบบนั่งรอคุณหมออยู่เฉยอย่างนี้ค่ะ
เขาก็ถามคุณทักขึ้นมาคำแรกก่อนว่าแบบ

คุณรู้ไหมถ้าเป็นคนอื่นเนี่ย ไม่น่าจะอยู่ถึงวันนี้แล้ว

เพราะว่ามันเป็นเคสแบบ
หายากมากที่แตกแล้วแบบ
เนื้อเยื่อเนื้อเยื่อมันไปหุ้ม
สิ่งที่แตกไว้อีกที

ถ้าหมอสันไม่เข้าเวรวันนี้ให้ส่งไปแผนก อี อาร์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

คุณหมอก็แบบดูฟิล์มแล้วก็จับจับอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็บอกว่าให้ไปจองห้อง
เราก็ไปจองห้องเนาะเราก็ตอนนั้นไม่มีความรู้เรื่องไส้ติ่ง
แล้วก็คิดว่าแบบมันก็คงแบบ ไม่ไม่เป็นไรหรอกมั้งอะไรอย่างนี้
ก็ไปจองห้องแบบเขาก็แบบรอห้องหนึ่งเดือนนะ
พอผ่าเสร็จเนี่ยคุณต้องพักฟื้น
ทีนี้พอเหมือนแบบคุณหมอฉีดยาให้คุณพ่อปุ๊บเราก็ขับรถกลับบ้านเนี่ยค่ะ
พอกำลังกำลังจะถึงบ้านแหละโรงพยาบาลโทรมา

มิตด่วนคนไข้อยู่ไหนแอดมิตด่วนเลย

อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบแล้วตอนนี้คนไข้เป็นยังไงคนไข้เป็นยังไงก็แบบ
คนไข้ก็นั่งอยู่ข้างๆเนี่ยค่ะ เขาก็แบบแอดมิดด่วนอะไรเงี้ย
ก็เลยกลับไปที่โรงพยาบาลแล้วก็เขาให้แอดมิดด่วน
แล้วก็ให้ยาแบบตัวที่แรงที่สุดผ่านแบบหลอดเลือดดำอะไรอย่างนี้

สรุปแล้วก็คือ ไม่ได้ผ่า
แล้วก็ฝ่อหายไปเอง

คือก่อนก่อนหน้านี้หนู คิดในใจว่าแบบมันต้องผ่านแน่ๆอะไรอืม

คุณพ่อเนี่ยรู้เลยว่ากลัวการผ่าตัด

ไม่เคยเป็นโรคเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลนะคะ

พ่อก็กลัวนะอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบการผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ย

เป็นยัง ไง ช่วย ช่วยแบบหนูหน่อยได้ไหมว่าแบบ
หนูจะต้องแบบคุณพ่อจะต้องรักษายังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
อันนี้คือเปิดแล้วก็พิมพ์เก็บเอาไว้
รู้คนเดียวแคปเก็บไว้คนเดียว
เพราะว่าในใจมันแบบวิทยาศาสตร์กับศัยศาสตร์มันขัดแย้งกันนะคะ

ในไพ่บอกว่าไม่ต้องผ่าตัด
ถ้าเราดูแลให้ดีมันจะหายไปเอง
มีทางเลือดเกิดขึ้น ถ้าเราดูแลจะหายไปเองโดยไม่ต้องผ่าตัด

ตอนนั้นด้วยความที่แบบคิดอะไรไม่ออกอะค่ะ

คือแถวแถวที่ทำงานนะคะก็จะมีวัดหนึ่งชื่อว่าวัดกลางบางซื่อหลวงพ่อพระการนะคะ
ไปบนขอเลยค่ะว่าแบบขอให้คุณพ่อหายโดยไม่ต้องผ่าตัด

ขอให้คุณพ่อหายถ้าเกิดคุณพ่อหายโดยที่ไม่ต้องผ่าตัด
หนูจะกินมังสวิรัติช่วงเข้าพรรษา
ก็คือสามเดือนแล้วก็ถวาย
ยังไม่ออกว่าต้องผ่าหรือไม่ผ่า

แล้วก็ทานมังให้คุณพ่อค่ะ สามเดือน
หมอก็มองมองแบบมองซ้ายมองขวาแล้วก็บอกว่ามันหายไปแล้ว
ก้อนนั้นมันหายไปแล้วไม่เหลือสักเปอร์เซ็นต์เลยอะค่ะ
หมอสามคนถามเหมือนกันหมดเลยค่ะทำบุญด้วยอะไร
ทีนี้ปัญหามันตามมาแล้ว ค่าใช้จ่ายหยุกยาเนี่ย ราคาเท่าไหร่
เป็นแสนนะคะ นอนคิดนะคะว่าแบบ
หลัก แสน ใช่ค่ะ ทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาตังค์ ที่ไหนวะ อืม
ก็ตอนนั้นก็เหมือนแบบฝันเกี่ยวกับพระพิคเนธนี่แหละค่ะ
แล้วเหมือนแบบบอกว่าเหมือนบอกเราว่าไม่ต้องกังวล
เราจะช่วยเอง ก็ถูกหวย
ฮะ ไปถูกยังไง
ฝันเห็นรถแล้วก็เห็นพระพิคเนตก็จะชอบซื้อทะเบียนรถ
หรือซื้ออายุคุณพ่ออย่างนี้ค่ะ
เราก็ถูกได้ตามเงินที่ต้องจ่ายให้โรงพยาบาล ค่ะ เท่าไหร่
รอบนั้นน่าจะแสนสองอะค่ะ แสนสอง
คุณอย่าบอกว่าคุณถูกแสนสองพอดีเป๊ะ ใช่ค่ะ
ไม่ขาดและก็ไม่เกิน ใช่ค่ะ
ให้มาเท่านั้นเลยเหมือนเขา จ่ายให้ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทุกครั้งที่พาคุณพ่อหาหมอหนูจะถูกหวยเท่าจำนวนที่บินออกมาเลยค่ะ
กี่งวดแล้วที่พาคุณพ่อไปหาหมอ ถ้าถ้าถูกหวยเนี่ยคือถูกติดกันมาสองปีแล้วค่ะ
สองปีกัญชัย งวดนี้มีอะไรบ้างไหมล่ะ
ฮะ ลูกถูกหวยมาสองปีทุกครั้งที่พาคุณเข้าโรง พยาบาลเหรอฮะครับ
ก็ทุกครั้งอะเพราะว่า พี่ก็ยังงงเหมือนกัน อย่างใบใบใบนัดอย่างเงี้ยเอ่ย
ใบคิวเอยซื้อถูกสามตัวมั่งสองตัวมั่ง เดินออกไปกินให้พ่อหยิบต้นลิ้น
ลอตเตอรี่หน่อยปึกหนึ่งยี่สิบกว่าใบก็ถูกทั้งปึก ก็เป็นค่ารักษาไป
ก็สรุปแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ควักเงินตัวเอง ถูก ไม่ได้ ควักเงินตัวเองแปลกตรงนี้แหละ
แต่ก่อนนั้นคือคุณเปิดไพ่กับท่าน บอกว่าจะหาเงินที่ไหนรักษาพ่อ ใช่ค่ะ
สองปีที่ต้องรักษาพ่อ ก็ถูกหวยทุกงวดที่จะต้องรักษาพ่อ ใช่ค่ะ
ทุกงวดค่ะ ใช่ ค่ะ ในจำนวน ที่ต้อง ใช้ ในจำนวนเท่าๆกับที่หมอ เรียก แล้วมันก็จะไม่เหลือให้ใช้ ฟุ่มเฟือยอย่างอื่นด้วย
ไม่เหลือค่ะเพราะว่า เหมือนท่านคือเคยถามเหมือนกันว่าทำไมแบบไม่เหลืออะไรอ๋อ
ไม่เหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกเหมือนแบบเขาให้หน้าที่การงานแล้ว
เห็นบอกมีเรื่องราวของผี ที่ตามอาฆาตคุณด้วยทั้งทั้งที่ผีตนเนี้ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับชีวิตคุณเลย
ใช่ค่ะ ก็คือพอหลังจากเราเริ่มดูดู ดวงใช่ไหมคะอยู่ดีๆเข้ามายังไงฮะ อืม
คือดูได้แล้วแล้วก็แบบก็ปากต่อปากก็เป็นน้องที่ออฟฟิศบ้างเพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมอืม
มาให้ดูบ้างแล้วก็ไปดูน้องคนนึงที่ที่ออฟฟิศอะค่ะแล้วก็เราเราเห็นแล้วแหละว่าน้องคนนี้เขามาถามถึงแฟนเขา
ดูจากดวงเขาเราเห็นแล้วแหละว่าแฟนเขาเนี่ยแบบ ต้องมีอะไรแน่ๆคือแบบ
มันรู้สึกไม่ดีแล้วก็ไพ่บอกว่ามันเหมือนแบบมันมีวิญญาณตามบวกกับเราเคยเจอแฟนเขาแล้วเราเห็นด้วยหางตาว่าแบบ
พี่เห็นแบบผู้หญิงตามนะมันมีหลายเหตุการณ์ที่แบบทำให้เขาแคล้วคาดที่จะไม่ได้ดูกับเราอะค่ะ
เหมือนแบบเหมือนกิ๊บคิดว่าท่านก็ไม่อยากให้กิ๊บเข้าไปยุ่งด้วยส่วนหนึ่งจนกิ๊บบอกน้องว่า
รู้ไหมว่าแฟนอะแฟนเราอะพี่เห็นวิญญาณตามนะ
แต่สิ่งที่ทำได้ก็เลยบอกว่าแนะนำให้ไปอาบน้ำมนต์บอกว่า ไปหาหลวงพ่อที่วัดหนึ่งนะที่พี่นับถืออะไรเงี้ยค่ะอืมอืม
ลองไปอาบน้ำมนต์ดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไปค่ะ
พอไปถึงปุ๊บคำแรกที่เขาพิมพ์กลับมาเขาก็พูดว่า
หลวงพ่อบอกว่ามีวิญญาณตาม วิญญาณผู้หญิงตาม
ใช่ค่ะยิบก็แบบคงเป็นสาเหตุที่ทำให้ยิบดูเขาไม่ได้
ทุกอย่างเปลี่ยนไปหน้าตาสดใสยิ้มแย้มแจ่มใสเปลี่ยนไปคนละคนค่ะ

ผีกลับมาอาฆาตเราแทน
คือเรารู้สึกได้ว่าเรามีคนตามเรา
มันเหมือนมีคนแอบมองอะค่ะพี่ประจำเหมือนแบบ
เราเดินไปไหนก็จะเหมือนแบบมีคนแอบมองเราตลอดเวลา
หรือแม้แต่แบบเราอาบน้ำค่ะ

คุยกันกับน้องคนนี้คุยอะไรกันสักอย่างเนี่ยค่ะ
กับน้องคนนี้ค่ะแล้วก็เหมือนเหมือน
อยู่ดีก็มีเสียงแทรกขึ้นมาว่าแบบ

เรารู้สึกได้ว่าดวงเราแบบตกอะค่ะ
เหมือนตั้งแต่ปีใหม่ไม่เคยหกล้ม
อยู่ดีก็หกล้มแบบขาถลอกเป็นแผลแบบ
ขับรถเฉียวรถชนหรืออะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกได้เลยว่าแบบ ต้องมีอะไรแน่ๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบเหมือนเริ่มไปทำบุญ อืม
ทำบุญให้เขาอะค่ะทำบุญให้เขาใส่บาตรให้เขากรวดน้ำให้เขามันก็บรรเทาขึ้นนะคะแต่ว่าเหมือนด้วยด้วยการที่เขาไปอาบน้ำมนต์
เหมือนหลวงพ่อเหมือนแค่แบบปัดเขาออกจากคนนั้น
แต่มันไม่ได้ส่งเขาไปเกิด
เขาก็เลยละลานคนที่เป็นคน
ใช่ค่ะแต่เขาเข้าบ้านกิ๊บไม่ได้
เพราะว่าหนึ่งคือมีเจ้าที่มีสารพระภูมิอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งเราก็แจ้งไว้แล้วว่าแบบว่าแบบเราไม่ให้ใครเข้านะ
แล้วมีข้อหนึ่งที่เพิ่งมาทราบตอนหลัง
หลังจากคุยกับคุณพ่อคุณแม่ว่าแบบ
ปกติน้องหมาที่บ้านนะคะจะไม่เห่า

เราจะรู้กันว่าถ้าเราอยู่บ้านน้องหมา
ก็จะอยู่กับเราสบายใจเจ้าของอยู่
แต่ช่วงนี้เห่าทุกวันเหมือนคนยืนอยู่หน้าบ้าน
เราต้องเดินลงมาดูว่าใครมาหาเราหน้าบ้าน

แล้วทุกคนก็คุยเหมือนเสียงเดียวกันว่า
ใครจนจนตอนสุดท้ายมาเล่าให้คุณแม่
คุณแม่ก็แบบ เอ่อให้แบบเหมือนไปทำบุญ

สังขทานชุดใหญ่ไหว้แบบชุดใหญ่ค่ะ

ที่รอดมาได้หรือต้องเจออะไรอะค่ะ

ขอให้แบบบุญคุณของ

เราก็ผ่านมาได้ทุกครั้ง

เห็นก็บอกคุณดื่มน้ำล้างเท้าพ่อแม่
ใช่ค่ะคือจะไหว้
จะไหว้แบบล้างเท้าคุณพ่อคุณแม่

คิดว่ามันศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าน้ำมนต์นะคะ

คือทำอย่างนี้ค่ะทุกปีทุกครั้งที่มีเทศกาล
เราก็คิดว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเหมือนแบบ
มีทางด้านแบบเหมือนโชคลาภอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
ผมถามนิดนึงตั้งแต่คุณเล่ามาจนถึงตรงนี้เนี่ยนะฮะ
จากตอนแรกที่บอกว่าคุณไม่สามารถช่วยเหลือใครได้ อืม
คุณบอกว่าคุณไม่อยากจะเชื่อเรื่องพวกนี้ไม่รู้เป็นยังไง
เหตุการณ์มันเดินทางผ่านมาเนี่ยจนวันนี้ เชื่อเต็มรูปแบบหรือยัง

เรื่องของไพ่เรื่องของคุณที่จะต้องมาช่วยเหลือคน
เรื่องขององค์พระพิฆเนศที่คุณสื่อสาร ได้ ค่ะ

เชื่อค่ะ เพราะว่าเจอมากับตัวก็เชื่อเลยค่ะเชื่อว่ามันว่ามีจริงจริง
ต้องขอขอบพระคุณคุณพ่อก่อนนะฮะครับ
ขอบคุณคุณพ่อดนัยครับ
ถามพี่หมึกนิดนึง เชื่อใช่ไหมว่าลูกเนี่ยมีร่าง
แล้วเชื่อใช่ไหมว่าเขาสามารถดูไพ่ได้แม่นจริง
ตอนนี้เชื่อมากเลยครับแล้วมาเจอกับตัวเองเจอกับครอบครอบครัวตัวเอง
ก็คิดว่า ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ที่ว่าเนี่ยมันมีจริง เชื่อครับ โอเค

ที่เรียกได้ว่ามีความกระตันอยู่ที่บางสิ่งบางอย่างเนี่ย
เขาอยากจะทำเต็มที่ให้กับพ่อเขา
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรื่องราวที่เรานำเสนอไปนะครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับคุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้อยู่ที่ใจของคุณนะครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับมูตัวพ่อมูตัวแม่ลาไปก่อนนะครับ
มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร